อบตมหาสนุก เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อกับรายการอบตมหาสนุก
นี่นะครับและช่วงนี้นะครับในช่วงอบต.
ขอแรง
ช่วงอบตขอแรงตัวแทนของคนในตำบลทั้งสามวัยครับเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ
จะต้องทำภารกิจเพื่อพิชิตเงินรางวัลสนับสนุนอบต สามหมื่น บาท
ด้วยเกมที่ประยุกต์มาจากวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่นี่แหละครับ
ในวันนี้เนี่ยชาวตำบลนาพันสามจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน
ถ้าได้เงิน สามหมื่น บาทท่านรองจะเอาไปทำอะไรครับ ครับ
เพชรบุรีเป็นตำบล ท่องเที่ยววิถีไทยวิถีพุทธ ตลาดน้ำนามสาม
เงินสามหมื่นบาทนี่ถ้าได้เราก็ไปต่อยอดเรื่องประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยว
ที่อยู่ไกลๆก็ได้รู้ว่า ครับผม จะได้รู้ว่าเรามีอะไร
คือไปต่อยอดไง การท่อง เที่ยวเอาไปประชาสัมพันธ์งบประชาสัมพันธ์ว่างั้น ต่อยอด การท่องเที่ยวครับผม อ๋อ
วันนี้นะครับเราจะเล่นในเกมที่ทุกท่านในอบตรู้จักกันเป็นอย่างดี
ของดีของขึ้นชื่อนะครับนั่นก็คือไข่เค็มในเกมที่มีชื่อว่าไข่เค็มเต็มเกวียน
เกมไข่เค็มเต็มเกวียน กติกาก็ง่ายๆครับ
เพียงแค่ทำไข่เค็มให้ได้หกสิบฟองภายในเวลาห้านาที
แค่นี้ก็รับเงินรางวัลสนับสนุนอบตไปเลยครับ สามหมื่น บาท
ซึ่งด่านแรกแขกรับเชิญของเราจะต้องวิ่งขนแผงไข่ไปให้ผู้สูงอายุ
จากนั้นด่านที่สองกลุ่มผู้สูงอายุจะต้องนำไข่ไปพอกกับดินและแกลบ
ด่านต่อมาเด็กๆที่ถูกเชือกมัดไว้จะต้องเดินสามขาและลำเลียงไข่ด้วยช้อนไปให้ด่านสุดท้าย
โดยด่านสุดท้ายครับจะมีเหล่าผู้ใหญ่ทำหน้าที่แพ็คไข่ใส่ถุงถุงละหกฟอง
วิ่งผ่านบ่อโคลนไปวางไว้ที่เกวียนสุดแนวของเรา
และในเมื่อตัวแทนของชาวนาพันสามพร้อมแล้ว เราจะรออะไรอยู่ล่ะครับคุณผู้ชม
กรองเชียร์พร้อมมัน

ขอให้ทำให้สำเร็จนะครับ

คลุกให้ทั่วคุณแม่คลุกให้ทั่วไม่ต้องรีบมากคุณแม่
ก้าว ยาวๆก้าวยาวๆก้าว ก้าวยาวๆพร้อมกัน ยาวๆลูก ก้าวพร้อมกันยาวๆลูกค่อยๆอ่าก้าวยาวๆนะลูก นะ ไปทั่ว เร็วเร็ว โอ้โหเร็ว เร็ ว โอ้โห โอ้โห มันจะไม่ทันแล้วครับอ่า ไปเลย

มาตรงนี้นะฮะดูนะฮะเดี๋ยวไม่ทัน

เร่งจนก้นจำเบ้าหลังคลุกโคลนเลยล่ะครับ
ตอนนี้สามนาทียี่สิบสี่วินาทีแล้วนะครับ

เอาใจช่วยกันเร็วพ่อแม่พี่น้อง พอแล้ว
โอ้โห งงหนึ่งสองสาม

ทำไปได้นะครับ สี่ นาที สามสิบแปด วินาที
โอ้โหฉลุยฉลุย
ไทยรัฐทีวี และรายการอบตมหาสนุกนะครับ
มอบเงินให้กับอบตไป สามหมื่นบา
ทางตำบลธรรมสามก็ไม่มีอะไรหรอก
นอกจากคำว่าขอบคุณมากๆครับ ครับ

มาใหม่เนอะ มาใหม่เนอะ

ดูว่าอบตนาพันสามจะทำลายสถิติของอบตอื่นหรือไม่
ในช่วงอบ ต ขอท้าอบ ตขอ
อบตขอท้า
ช่วงอบตขอท้า
กับการระดมกำลังจับมือสามัคคีกันลำเลียงไข่ให้ยาวที่สุด

อยู่ที่อบตท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ที่จำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนกับเวลาห้านาทีสี่สิบเก้าวินาที
วันนี้ชาวนาพันสามจะทำลายสถิติเก่านี้ได้หรือไม่

ที่อบต นา พัน สาม นะครับ ผม นา พัน สาม ค่ะ
มีอยู่กี่คนที่มา รวมตัวทั้งหมด
ตอนนี้นะคะมีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนค่ะพี่ลิง

ครับ ลักษณะเป็นม้า เอา แมว แมวครับ ผม
เป็นหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้าคนค่ะพี่ลิง

ครับผมพร้อมหรือยัง

ไปเลยกิ้งไปเลยกิ้งไปเลยกิ้ง

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเด็กๆเร็วเด็กๆเด็กๆสุดยอดเด็กๆสุดยอดอย่าง

ลูกเร็วเร็วลูกลูกเร็วเร็วเร็วเร็วไปต่อเลยต่อเลยต่อเลย

ไม่เคยจับไข่หรือยังไง

เร็วเร็ว
หยุด ไม่ได้แล้วนะครับร่วงไปตรงนี้แล้วนะครับคุณพี่
หมายเลขเจ็ดสิบหกเป็นเมียของใครครับ
ทำลายสถิติไม่สำเร็จนะครับ
น่าเสียดายครับคุณผู้ชมไข่เนี่ยด้านมาหล่นที่คุณแม่หน้าหวานลำดับที่เจ็ดสิบหกคนนี้ซะก่อนแม่
ดูภาพช้าชัดกันอีกทีครับ
สมาธิเนี่ยหลุดไปนิดเดียวเองล่ะครับ
หล่นปุ๊บเกมก็ต้องหยุดตามกติกาทันที

ชาวนาพันสามทำลายสถิติลำเลียงไข่ไม่สำเร็จครับ

วันนี้ต้องขอบคุณหมดเวลาแล้วครับผม
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ
จากโรงเรียนวัดนาพรหม

ขอบคุณมากนะคะ
คุณครูน้องๆนักเรียนด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญนะคะ

และขาดไม่ได้เลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ
พ่อแม่พี่น้องนาพันสามของเรา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านรองนายกอบตด้วยนะครับ

ขอบคุณค่ะ

เอาละครับแล้วกลับมาพบกันทุกวันอาทิตย์เวลาสี่โมงเย็น

กับรายการอบตมหาสนุก
สวัสดีครับ

ขออวยพรให้สิ่งอัปมงคลที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตของทุกคนนี้